ทำไมหาที่จอดรถ แถลงเสร็จแล้วแถลงเสร็จแล้วเย้ นะฮะ
คือจากเรื่องที่จอดรถของในวันของคุณเจนี่นะฮะ
เป็นยังไงฮะ คุณไปแถลงกับพี่เอกสามีนะฮะ

พี่บุ๋มบอกว่าต้องให้เจนี่จ่ายค่า

ตัวเองเนี่ยจะยอมย้ายออกไปจากตรงนั้น
เนี่ยจะได้แยกกันออกไป จ่ายเงินให้เขาสามล้าน

อันนี้แค่ค่าตึกเฉยค่าสี่เหลี่ยมลง ที่สี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างหน้า
ก็ถึงนะอยู่ที่หน้าในวันเป็นได้เป็นได้เป็นได้
ทุกวันนี้สามล้านพอค่าตกแต่งเขาไม่คิดแล้ว

ออกเพราะเขาไม่มีที่จอดรถอย่างนี้หรอ
ค่าของเอาแต่ของเขิงนางก็เอาไปเปิดที่อื่นได้เนอะ

มาแล้วนะ เหรอ แล้วเขาจะยอมจ่ายไหม สอยแล้วไง

ถ้าคุณผู้ชมสังเกตก่อนหน้านี้จะมี
ภาพของทางสามีคุณบุ๋มเนี่ยได้มีการ
โวยกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอ้างตัวว่าเป็น

ในเพื่อนสนิทเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสามล้านใช่ไหม
อันนี้นะ ข้างหลังนี่ของเจนนี่
ถึงทุกวันนี้คุณลองต่อบ้านสิ
ต่อห้องน้ำห้องเดียวทุกวันนี้แสน กว่าบาทแล้ว เออ ไม่แต่อันนั้นเป็น ไอ้นั่นเป็นโครงเหล็กลงออกมาเท่านั้นเองนะ

โครงเหล็กอย่างเดียวเฉพาะโครงเดียวมันก็แพงแล้วอันนี้ถ้าพูดจริง
นี่ถึงสามล้านเหรอ ถึง

เอ้าส่วนทางคุณเอกนะครับก็ออกมาชี้แจงนะครับ
กรณีที่มีการไปชี้มือชี้ไม้ทะเลาะกัน

คุณเอกก็บอกนะครับว่าจริงที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นฟิตเน็ตของคุณบุ๋มเนี่ยได้เอารถไปจอดเอาไว้
แล้วลูกค้าของคลาสซุมบ้าของเจนนี่เนี่ยได้จอดรถไว้ด้านนอก
เมื่อลูกค้าของคุณบุ๋มเล่นฟิตเนสเสร็จก็กลับบ้านไม่ได้

เพราะพนักงานของเจนนี่บอกว่ามีกุญแจคุณลูกค้า

จนทำให้ลูกค้าของฟิตเนสของคุณบุ๋มเองเนี่ยนะฮะ

โอ้โหตายรอทีละครึ่งชั่วโมงก็ไม่ไหวเนาะ อืม

ทำไมเขาไม่แบ่งกันให้ชัดเจนว่าตรงนี้จอดของที่นี่ตรงนี้เนาะ
แล้วเอากุญแจไว้แต่ไม่มีคนขับให้อย่างนี้
ไม่มีคนขับให้แล้วก็ไอ้ประเด็นนั้นคืออะไรนะพี่เหมียว
ที่แบบว่าไม่ยอมไปจ่ายค่าส่วนกลาง
ใช่ก็ทางคุณเอกก็บอกว่าก็ยังไม่ได้นี่ไงยัง

จ่ายได้ยังไงล่ะติดต่อไป อารมณ์อย่างนี้เลย ไม่ปั่น อารมณ์เป็นอย่างนั้นเหรอ หรือหล่อนปั่นด้วย ไม่ปั่นโอเค อารมณ์เขาเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหม เพราะตอนนี้ทุกคนไปไหนก็ด่าไม่บุ๋มไงบุ๋มบุ๋มบุ๋มบุ๋มบุ๋มด่าบุ๋มอย่างเดียวบุ๋มก็เลยแบบไอ้จ่ายได้ยังไงติดต่อไปไม่มีใครสักสิ่งรับ
ก็ไม่ให้แล้วฉันจะคุยกับใครล่ะจะจ่ายเงินที่ใคร ฉันไม่รู้ ฉันชอบแก แล้วใครเป็นคนเปิดก่อน ใครเป็นคนเปิดก่อนระหว่างเจนนี่บุ๋มเป็นคนเปิด อ๋อนาง ก่อนพี่บุ๋มเปิดก่อน
แต่ตอนนี้ปัญหาใหญ่คือสรุปแล้วเจนนี่
จะออกมาแถลงเมื่อไหร่เพราะตอนนี้คุณเจนนี่ยังไม่ออกมาพูดเลย

เขาบอกว่าขอโฟกัสเรื่องละครก่อน เออนี่ไงโฟกัสเมื่อวานเขาถ่ายเพลิงบุญวันนี้
เพิ่มบุญของคุณไอ้จ๋าเหรอ ของจ๋า
แต่ที่แน่ตอนนี้คุณบุ๋มประกาศแล้ว
แถลงข่าวแล้วบอกว่า สามล้านเอามา สามล้านจบ